ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูที่จังหวัดสุราธานีค่ะ

หลังเลิกเรียนก็ไปหารายได้พิเศษ
วันหยุดนักขัตตะเลิกก็ไปทำงานเหมือนกัน
หาเงินมาส่งตัวเองเรียนแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
น้องกิฟต์อายุ สิบสี่ ปีนะคะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนกาญจนดิษฐ์อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
น้องเล่าแบบนี้ค่ะ ทุกวันหลังเลิกเรียนจะเดินเท้าจากโรงเรียนระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
ไปรับจ้างไปทำงานหารายได้พิเศษที่ร้านเจ้าจอมคาร์วอชหลังเสร็จงานกลับบ้านมาช่วยงานบ้านช่วยยายเลี้ยงน้อง
คือไม่มีเวลาว่างนะคะสำหรับไปเล่นไปเที่ยวเตร่ไปสนุกสนานเฮฮาเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆเขา
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันค่ะวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ดี
ก็ต้องออกจากบ้านไปทำงานที่คาแคร์ร้านนี้แหละค่ะ ไปรับจ้างซักรีด
เสื้อผ้าให้กับเจ้าของคาแคร์แล้วก็พนักงานคนอื่นๆ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มา
น้องจะให้คุณยายเนี่ยเก็บไว้ ทั้งหมดเลยอืมครับ
สำหรับครอบครัวของน้องกิฟต์เนี่ยนะคะแยกทางกันค่ะ
น้องก็เลยอาศัยอยู่กับยายมาตั้งแต่อายุสองเดือน
แล้วก็เริ่มทำงานหารายได้พิเศษตั้งแต่อยู่ป ห้า เอง
ตอนนี้แม่ได้ไปมีสามีใหม่
แต่ก็บอกอย่างภาคภูมิใจนะคะ ที่ภูมิใจที่มีน้องกิฟต์เนี่ยเป็นลูก ครับ
แล้วก็อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีเรียนสูงด้วยค่ะ
ถึงเราจะไม่มีถึงเราจะยากจนยังไง
ก็ให้ความสำคัญกับลูกไว้ก่อน

ก็อยากให้ลูกเป็นเหมือนคน

ก็ภูมิใจค่ะเพราะว่าลูกคนอื่นบางทีก็เที่ยวเล่นอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ลูกเราทำงานทำได้ทุกอย่างเหมือนผู้ใหญ่

ค่ะแล้วแต่ แล้วคิดยังไงก็น้องก็ไม่มีเวลาไปเล่นเหมือนเพื่อนคนอื่นเขา ก็บางทีก็สงสารเขาแต่เขาก็ไม่ไม่ค่อยชอบไปเล่นอยู่แล้วค่ะ

คือไม่เคยเสียใจหรือว่ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแท้
ที่มีชีวิตไม่เหมือนเพื่อนคนอื่น

เพื่อที่ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว

สำหรับของขวัญวันเด็กปีนี้ไม่ อยากจะได้อะไรครับ
น้องบอกว่าการมีคนในครอบครัวอยู่ด้วยกัน
ถือเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้ว ค่ะ อืม
ส่วนทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนดิษฐ์นะคะ
นายพานุสักพรมแช่มก็บอกแบบนี้
คือทราบเรื่องจากอาจารย์ที่ปรึกษาของน้องกิฟต์ค่ะ

น้องกิฟต์ต้องใช้เวลาหลังเลิกเรียนวันหยุด
รับจ้างทำงานส่งตัวเองเรียนแล้วก็เลี้ยงครอบครัวค่ะ

เมืองต้นโรงเรียนก็ได้ยกเว้นค่าเทอม
แล้วก็คอยช่วยเหลือด้านอุปกรณ์การเรียนบางส่วน
แล้วก็จะหาวิธีช่วยเหลือด้านอื่นเนี่ย

ให้กำลังใจนะคะน้องเป็นเด็กกระตันอยู่

หญิงวัลลีเลยอะ เออใช่ฮะครับ